พี่น้ำแข็งพี่ก๊อฟคุณผู้ชมฮะผู้ชายคนนี้เนี่ยทำงานอยู่ร้านข้าวสารแล้ววันหนึ่งเขาก็โดนให้ออกจากงาน เพราะว่าลางานบ่อย ครับ
แต่เหตุผลที่เขาลางานบ่อยเพราะว่าภรรยาเขาเนี่ยป่วยครับ ค่ะ
ต้องพาภรรยาเนี่ยไปรักษาที่โรงพยาบาลอยู่บ่อยๆพอบ่อยเข้าไปบ่อยเข้าโดนให้ออกจากงาน
หลังจากนี้รายได้ก็หดหายแล้วเขายังต้องพาภรรยา ขี่มอเตอร์ไซค์นะคุณผู้ชมข้ามจังหวัดไปกลับแปดร้อยกิโลครับ โอ้โฮ ไม่ว่าเจอปัญ
รันทดจริงๆฮะ เขาเนี่ยต้องถูกให้ออกจากงานเพราะว่าขาดงานบ่อยเกินไปเขาก็ตัดพ้อชีวิตที่กำลังย่ำแย่แล้วเหมือนจะโดนซ้ำเติมเข้าไปอีก ค่ะ
คุณสุรชัยเขาใช้ชีวิตอยู่กับคุณเยาวลักษณ์เทียมทอง อายุ สี่สิบ ปีเป็นภรรยานะครับก็อยู่ในบ้าน
ชั้นเดียวหลังเล็กๆในอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ เจ้าตัวเนี่ยเคยทำงานเป็นลูกจ้างร้านขายข้าวสารที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
แต่เขาจำเป็นต้องดูแลภรรยาที่ป่วยเป็นมะเร็งเต้านม

ช่วงแรกก็ไม่เท่าไหร่ครับอาทิตย์หนึ่งก็หยุดสักครั้งหนึ่ง
แต่หลังเนี่ยต้องลาหยุดบ่อย
จนงานที่ร้านขายข้าวสารมันไม่คล่องตัว
ทีนี้เจ้าของร้านก็เลย ให้เขาออกจากงาน
ตั้งแต่ห้ามิถุนายนที่ผ่านมาก็คือวันอาทิตย์ที่แล้วครับ
นี่ภาพที่เขากอดกับคุณภรรยานะ

โอ้โห ดูแล้วก็ โอ้โห สะเทือนจิตใจจริงๆฮะ อืม

ส่วนคุณเยาวลักษณ์คนที่เป็นภรรยาครับ
เล่าว่าตอนที่เธอตั้งคันได้เจ็ดเดือน
ก็ไปคลำเจอก้อนเนื้อที่ที่เต้านม
ก็เลยไปตรวจที่โรงพยาบาลเพชรชบูรณ์
ปรากฏว่าหมอวินิจฉัยว่าเธอเป็นมะเร็งเต้านม
แต่ยังผ่าตัดไม่ได้ครับเพราะเกรงว่ามันจะกระทบกับลูกในคัน
หลังคลอดลูกมาแล้วในเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วปี หกสี่

ก็เลยตัดสินใจพากันไปรักษาที่จังหวัดร้อยเอ็ดบ้านเกิดของสามี
ก็ได้เข้าผ่าตัดเมื่อวันที่ สิบแปด มกราคมปี สองพันห้าร้อย
จากนั้นนัดทำคีโมเข็มแรกในยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ครับ
ปัจจุบันรับคีโมเข็มที่ห้าจากจำนวนแปดเข็มแล้วครับ
ช่วงแรกสามีเนี่ยทำงานที่ร้อยเอ็ด
แต่อย่างที่บอกไปคือหยุดบ่อยฮะ
ที่หยุดก็มาดูแลเธอนี่แหละสุดท้ายโดนให้ออกจากงาน
ก็เลยพากันกลับมาที่เพชรชบูรณ์
แล้วตอนนี้เนี่ยจะกลับไปรักษาที่ร้อยเอ็ด
โอ้โหต้องขี่มอเตอร์ไซค์ข้ามจังหวัดคุณผู้ชมฮะ
ไปสี่ร้อยกว่ากิโลเมตรขากลับอีกสี่ร้อยกว่ากิโลเมตร

ภาพเมื่อกี้คือยอมโกนหัวเลยนะ

โกนหัวให้แฟนเพราะผมร่วงจากการให้คีโมเข็มแรก

ผมต้องหลบมานั่งน้ำตาไหลอยู่คนเดียว
ไม่อยากให้เขาเห็นน้ำตากลัวแฟนไม่มีกำลังใจ
นี่ไงนี่ไงโอ้โหขนลุกเลยอะ เออ
คุณเยาวลักษณ์ครับคนที่เป็นภรรยาเนี่ยบอกอีกว่า

เพราะว่าจะเดินทางไปรักษาไปทำคีโมแต่ละที
ค่าใช้จ่ายเยอะเหลือเกินครับคุณผู้ชมฮะ
ไหนจะต้องตากฝนรถก็มาเสียอีก ยางรั่วอีก อืม
โอ้โหอะไรจะเคราะห์ซ้ำกรรมซัดขนาดนั้น

เพื่อซื้อนมให้กับลูกชายวัยหกเดือนครับ

นี่ตอนที่ไปโรงพยาบาลนะกุมมือกันแน่นเลย

คู่นี้นะสามีภรรยาคู่นี้เนี่ยมีเงิน
หรือว่ามีรายได้แต่ละเดือนมาจากอะไรบ้าง
เงินสนับสนุนทารกเดือนละหกร้อยบาท

ประกันสังคมแปดร้อยบาทเป็น หนึ่งพันสี่ร้อย แล้วนะ

แล้วก็เงินคนพิการของคุณพ่ออีกแปดร้อยบาทรวมแล้ว

เออแต่คือด้วยความรักเขารักกันจริงนะคุณ

บอกว่าผู้ชายจนคนนี้ขอโทษที่ทำให้เธอและลูกลำบาก
ขอโทษที่ไม่มีบ้านหลังใหญ่เหมือนคนอื่น
แต่ผมสัญญาว่าจะรักและอยู่เคียงข้างเพื่อคอยดูแลเธอเสมอและตลอดไป
โอ้โหคุณน้ำแข็งอ่านคลิปนี้ผมน้ำตาจะไหล

นี่คือความในใจของคุณสุรชัยที่เป็นสามีนะฮะ

นี่แหละโทรติดต่อโดยตรงไปได้ที่พี่สุรชัยเลยนะ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ หก ศูนย์ หก สอง ศูนย์ แปด ครับ
ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะบริจาคไม่ว่ากัน
แต่ถ้าจะให้ดีจ้างเขาก็ได้นะ

เพราะว่าภรรยาก็บอกว่าเอาตรงไม่ได้อยากรับบริจาค
เดี๋ยวจะหาว่าเป็นพ่อป่วยก็เอามาเป็นข้ออ้างในการรับเงิน

ให้ไปทำงานอย่างน้อยเงินตรงนี้ที่ได้มามันก็ภูมิใจ